เมื่อวานนี้ระหว่างการประชุมผู้นำร่วมประเทศบริกและบิมสเทคที่อินเดียนะครับ
ทางด้านของผู้นำจากต่างประเทศได้ร่วมกันแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นี่คือภาพบรรยากาศขณะที่นายเดนทราโมดี้
นายกรัฐมนตรีของอินเดียเป็นผู้นำผู้เข้าร่วมประชุมยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในระหว่างการประชุมผู้นำจากกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
โดยก่อนหน้าที่ทั้งหมดจะยืนสงบนิ่ง นายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียได้กล่าวสั้นๆแสดงความเสียใจต่อทั้งรัฐบาลไทยและคนไทยอย่างสุดซึ้งครับ

เช่นเดียวกับนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ของพม่าได้ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางความเป็นหนึ่งเดียวของประสบกนิกรชาวไทยครับ I would like to join the other heads of state who have expressed condolences with regard to the passing of His Majesty King Bhumibol.